ไปดูเรื่องหลอนเรื่องเฮียนกันหน่อย
คนกลัวผีเวลาเจอผีเขาจะวิ่งหาใครคะ

พระใช่ไหมเพราะรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ผีกลัว

โบราณมากรู้ยุคเลยนะ
พาไปดูผีปอบที่บ้านแก้งที่จังหวัดชายภูมิกันหน่อยค่ะ
คือชาวบ้านเขามีความเชื่อเรื่องผีปอบกันเยอะนะทางภาคอีสาน
แล้วเขาเชื่อว่ามีผีปอบอยู่ในหมู่บ้าน

แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมจังหวะที่พระทำพิธีอยู่อะค่ะ
ผีปอบมาเข้าสิงร่างผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยค่ะ
คลิปนี้ถูกถ่ายขึ้นที่บ้านแก้งในอำเภอแก้งเคราะห์
จังหวัดชายภูมิช่วงกลางคืนนะคุณผู้ชม
ในคลิปนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวดูไปเรื่อยจะเห็นพระเห็นไหมคะ
นั่นแหละ พระเนี่ยคือพระครูสุทธิจิตรรักษ์
เป็นเจ้าอาวาสวัดกึมย่านางอยู่โคราชค่ะ

มาทำพิธีไล่จับผีปอบในสามหมู่บ้านที่ชัยภูมิ
ชาวบ้านเรียกผู้หญิงคนนี้ว่ายาย
ตอนแรกยายแกก็นั่งร่วมพิธีอยู่ในสาลากลางหมู่บ้านดีนั่นแหละ
สักพักหนึ่งค่ะยายแกร้องโวยวาย
เกลือกกลิ้งตัวเองลงไปที่พื้นเสือแบบนี้
แล้วก็พูดภาษาอีสานบอกว่าเป็นผีปอบ
จะเข้าสิงกินตับไตไส้พุง
หักคอทุกคนที่กล้าเข้ามาร่วมทำพิธีขับไล่
โอ้โหคุณต่อหน้าพระผียังเข้าขนาดนี้
คนนี่โอ้โหหวาดกลัวกันสามหมู่บ้านเลยอะค่ะ
จากนั้นพระครูสุทธิเกจิดังด้านปราบปอบ
ก็เอาไม้เคาะบ้างตีบ้างไปตามร่างกาย
ถามด้วยนะบอกว่าเป็นผีปอบมาจากบ้านไหน

บอกว่าสิงอยู่ที่ต้นฉำฉากฉำฉากลางหมู่บ้าน
ก่อนตายเนี่ยเป็นคนหาปลามาก่อน
หิวข้าวเลยลงน้ำไปจับปลาไหล
แต่ดันจมน้ำตายก็เลยกลายมาเป็นปอบค่ะ
หลวงพ่อสุธิท่านก็ทำพิธีนะคะ
แล้วก็ไล่ปอบคนหาปลาออกจากร่างยาย
พอปอบออกไปยายบอกว่า

รู้สึกมีลมเย็นพัดมาวูบหนึ่ง

ไม่รู้เลยว่าทำอะไรหรือพูดอะไรออกไปบ้าง
จนกระทั่งได้ยินเสียงหลวงพ่อเรียกชื่อนั่นแหละ
ถึงได้รู้สึกตัวลุกขึ้นมาก้มกราบ
คืออย่างที่บอกว่าอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงคุณผู้ชม

ไม่เชื่อเขาก็จะมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มารองรับ
อาจจะเป็นอุปทานหมู่อาจจะเป็นความเครียด
อาจจะเป็นจากจิตคิดไปเองหรืออะไรก็แล้วแต่
แต่จะบอกก่อนว่าทางภาคอีสานเนี่ยเขาค่อนข้างเชื่อกัน
แล้วก็นี่เป็นความเชื่อของคนสามหมู่บ้าน
คือหมู่สี่หมู่สิบแล้วก็หมู่สิบสอง
ตำบลบ้านแก้งอำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชายภูมิ

เขาถึงขั้นต้องนิมนต์พระเกจิดังเนี่ย
จากโคราชมาทำพิธีสามวันไล่ปอบ

เขาบอกว่าจับผีปอบและผีสัมภเวษีชั่วร้าย

แล้วก็ปิดด้วยผ้ายันลงอาคมได้กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ตัว

เข้าใจแหละคนต่างถิ่นคงจะไม่เชื่อ

แต่คนไม่เจอกับตัวมันไม่รู้หรอก
ที่ผ่านมาคนในสามหมู่บ้านตายติดต่อกัน
โดยไม่ทราบสาเหตุมาห้าหกคนแล้ว

ไม่มีโรคประจำตัวกันทั้งนั้นเลย
ชาวบ้านเขาไม่รู้จะทำยังไงจริงอะค่ะ
ถึงต้องลงขันกันทำพิธีให้สบายใจกันแบบนี้
ก็จริงถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะ
อันดับแรกสาธารณสุขลองลงไปดูหน่อย

ถ้าเป็นคนยังหนุ่มยังแน่นไม่มีโรคประจำตัว
แล้วเขาเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุติดกันห้าหกคนเนี่ย
มันมีโรคระบาดไหมหรือมีอะไรหรือเปล่า
คือดูควบคู่กันไปด้วยความเชื่อส่วนความเชื่อเราไม่แตะนะ
แต่เรื่องของกายภาพเรื่องของสุขภาพก็ต้องดูเหมือนกัน